ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะคะสำหรับกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ในแต่ละสนามแน่นอนว่านอกจากมีผู้เล่นแล้วก็จะต้องมีกองเชียร์ด้วย

ซึ่งทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีวันนี้นะคะก็ได้รวบรวมความสนุกสนาน
รอบขอบสนามมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ติดตามจากรายงานเลยค่ะ เริ่มกันที่การแข่งขันรักบี้เจ็ดคนทีมหญิงที่ชิงชัยกันท่ามกลางแดดจ้า รอบชิงชนะเลิศ สาวน่านที่พกพาเอาสาวน้อยวัยละอ่อนรุ่นมัธยมปะทะสาวเมืองย่าโม พลังเกินร้อยจากนครราชสีมา มาสู้กันแบบคนละรุ่น ขนาดตัวคนละไซส์แต่หัวใจน้องๆจากเมืองน่านช่างน่า
ยกย่องสู้สุดใจถึงแม้จะเจ็บตัวร้าวถึงหัวใจ
แพ้ในรอบชิงชนะเลิศไปแบบขาดลอยก็ตาม
คราวหน้ามาใหม่นะแพ้วันนี้เพื่อชนะวันหน้า
อย่างน้อยวันนี้น้องก็ชนะใจพี่แล้วล่ะจ้า
ส่วนขอบสนามซอฟต์เทนนิสดูจะร้อนแรงขึ้นมาทันตา
ถึงแม้ว่าชื่อกีฬาจะซอฟต์เบาๆแต่เมื่อเราได้เจอกับ

สนามกีฬาแห่งนี้ก็ร้อนแรงเป็นไฟ

ปักหลักปักใจอยู่ชมเกมทันที
ถึงแม้ทีมที่น้องเขาเชียร์จะแพ้ซะอย่างนั้น
แต่ยืนยันน้องน้ำเพชรจะอยู่เชียร์สร้างสีสัน
จนจบเกมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
หนุ่มเมืองปากน้ำโพได้ยินอย่ารอช้า
หาเวลาไปชมเกมการแข่งขันกันนะครับ
ปิดท้ายที่ความน่ารักของน้องก้าว
สาวจอมสวิงวูดบอลวัยเก้า
ขวบออกแนวเขินกล้องเมื่อต้องนั่งสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
บอกเลยงานนี้น้องเขาไม่คุ้นเคย
เลยมีแอบบ่นเบาว่า